ผ้านุ่มสูตรเข้มข้นพิเศษดูแลผ้า
นุ่มหอมเข้มข้นลดกลิ่นอับชื้น

ถามคือลุงพลฆ่าเด็กชมพู่ทำไมเธอ

ก็หมายถึงว่า ไม่เอาจะพูดผิด เขาไม่ได้เป็นคน
เพราะฉันเป็นชาวบ้านฉันไม่ได้เป็นนักข่าว reporter เหมือนเธอ
ฉันอยากจะถามแบบภาษาชาวบ้านเลยเนี่ย
ว่าลุงพลมันเอาชมพู่ออกไปจากบ้านทำไมก่อน

เอาอีหนุ่มแล้วกูจะไปถามชาวบ้านฉันก็ไม่รู้จัก

แล้วเขาบอกว่าผมป้าแตนน่ะติดอยู่ที่กางเกงชมพู่จริงไหม

แล้วมึงอ่านข่าวมาตั้งแต่บ่ายไม่รู้อะไรเลยแล้วมึงจะมาทำไม

ก็ก็มีมีอะไรก็อย่างที่บอกไปก็พูดไปหมดแล้ว

อันนั้นเธอพูดถึงกับตำรวจทำไมเขาถึงจับนึกออกปะ
แน่นอนเขาใช้หลักฐานทางวิทยาส่งวิทยาศาสตร์มาจับคำถามคือเขาเอาชมพู่ออกจากบ้านไปทำไม
ลุงพลยังไม่พูดอะไรเลย ผมจะไปรู้ได้ยังไงล่ะตำรวจเขาต้องเป็นเรื่องของตำรวจ
ผมรู้แต่ว่าไอ้สิ่งที่เราได้ยินมาทั้งหมดตอนนี้นะ ประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม แต่อีกแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยตำรวจก็มีหลักฐานแบบเยอะมาก อืม อืม โอ้แต่วันนี้ทนายตั้มออกมาพูดแบบว่า
ถามแบบกว้างดีกว่าพี่หนุ่มรู้อะไรบ้างคะเล่ามาให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็หนุ่มไม่เล่าไงประเด็น
กว้างเลย นี่ไงคุณแม่เขากำลังจะเล่าเขายี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ไง

อุ้ยคุณระวังเลยเขาฟ้องคุณนะ
เขาบอกว่าฉันก็ถามบอกว่ามันมีคำถามว่า
เพราะมันมีข่าวมาอยู่แล้วว่าหั่นผม
คือไปทำเกี่ยวกับเหล็กหลงเหล็กไหลหรือเปล่า

ที่เวลาได้ยินเสียงเด็กร้องกรี๊ด

มันมีหนุ่มแล้วอุดปากเด็กตาย
ก็บอกก็ก็เป็นไปตามข่าวนั่นแหละ

ไม่ใช่ก็อย่างที่บอกไป

แต่ในมุมของการสู้คดีก็ต้องไปว่ากันไป
นายตั้มเขาบอกเขาเห็นสำนวนแล้วเขาพร้อมอยู่แล้ว
ถูกไหมแต่ว่าในมุมของทางตำรวจเอง
เขาบอกว่าเขาก็ยืนยันว่าเขาก็มีหลักฐานชัดเจน

เขามีหลักฐานค่อนข้างจะชัดเจน
มันแค่ประมาณสักสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองแต่อย่างอื่นเนี่ยมันก็มีประกอบกันอีกเยอะแยะมากมาย
ถูกไหมเพราะว่าเรื่องนี้ผมบอกเลยถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้วตำรวจจับมา
แล้ว คือใช้เวลานานขนาดเนี้ยแล้วไปจับมาแล้วปรากฏว่าทุกอย่างเนี่ย
มันไม่ได้เป็นไปตามข้อเท็จจริงหรือมีอะไรที่มันแบบพลาดหรือคาดเคลื่อนขึ้นมาเนี่ย
ตำรวจเองเนี่ยจะเสีย คือจะอายอะพูดตรงจะเสียเลยแหละ ค่ะ อืม
ถูกไหมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะมองว่าถ้าเกิดว่าเขาจะไป จับแพ้หรือจับอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าสามเดือนสี่เดือนก็ก็จับได้แล้วถูกไหมแต่นี่คือมันใช้เวลาเป็นเป็นปีอะ
พี่ลองฟังทนายตั้มซะหน่อยไหมพี่ฟังทนายตั้มพูดยังวันนี้ ลองฟังสักนิด เดี๋ยวฉันจะมาถาม
หนึ่งวันนี้ทนายตั้มพูดอะไรที่เขาจะมาสู้เนี่ยมา การตรวจเนี่ยเอ่อ ดี เอ็น เอ
เนี่ยมันไม่สามารถระบุตัวตนได้นะครับว่าเป็นของใครแต่ระบุได้แค่เพียงว่า
เป็นของเอ่อไปทางญาติทางทางทางแม่นะครับก็คือป้าแตน
แล้วก็แม่น้องชมพู่แล้วก็ยายอะไรเท่านั้นทีนี้ตำรวจต้องมาตอบสังคมครับ
ว่า อะไรล่ะมาระบุว่าเป็นป้าแตนใช้วิธีตรวจแบบไหนนะครับ
แล้วมันเป็นการตรวจที่น่าเชื่อถือได้แค่ไหนยังไงหรือเปล่านะครับ
เวลาการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับคือเข้าใจนะครับว่าต้องการหาตัว
ผู้กระทำความผิดนะครับแต่ว่าการหาตัวผู้กระทำผิดเราไม่ใช่ว่ามุ่ง
คนนี้ต้องผิดแน่แล้วหาหลักฐานไปเพื่อที่จะให้เขาผิดให้ได้
นะครับมันต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับ
สีหน้าอาการเครียดหรืออะไรไหมครับ ไม่กังวลใจอะไรเนาะ ก็ไม่ไม่ปกติ
เราไม่มีไม่ไม่ไม่ทำความผิดอะไร เราก็แค่ตั้งหลักสู้ ก็ดีค่ะ
อย่างน้อยน้องๆก็ ด้วยความที่ เนาะ ป้าพยายามทุกอย่างคือเรา เอาใจซื้อมา

เมื่อวานเห็นภาพน้องเข้ามาแล้วก็แม่แล้วก็พ่อเข้ามา
แล้วก็ปู่ย่าทุกคนก็คือมาให้กำลังใจ
แล้วก็รวมถึงหลายคนที่อยู่ข้างนอกที่เป็น เอฟ ซี ที่เป็นคือมันมันคือกำลังใจอะ
ทนายตั้มอย่างที่บอกไปว่าเขาก็เตรียมในข้อมูลของเขาเพื่อที่จะเอามาสู้คดี
เพราะเขาก็บอกชัดเจนว่าอ้าวตัวเขาเองมันไม่ได้มีหลักฐานหนึ่งกับพยานที่เห็นเหตุการณ์

จำณแต่ได้ไหมณแต่จำได้สิ
นาแตนี่ก็คือเป็นรู้สึกเป็นน้องชายของแม่น้องชมพู่ใช่ไหมล่ะ
จำได้ไหมตอนนั้นน่ะมันมีดราม่าณแต่ก็คือน้องชายของแม่เนี่ย
ซึ่งเขาบอกว่าวันนี้เป็นครั้งแรกที่นักข่าวเขาไปถาม

ก็เปิดใจหลังจากที่ลุงพลโดนจับ
เขาบอกเขาสงสัยลงคำถามที่เขาอยากจะถามลุงพล

แตบอกว่าหลังจากถูกจับไปไม่น่าจะได้รับการประกันตัว
เพราะคดีนี้มีอัตราโทษสูงสังคมให้ความสนใจมากนะครับ
อยากบอกลุงพลนะว่าคุณโกหกคนอื่นได้
แต่ไม่สามารถโกหกตัวเองได้นะ
เขาบอกว่าตอนนี้ลุงพลก็โดนหมายจับไปแล้ว
แล้วก็ทางครอบครัวเขาเนี่ยอยากจะรู้ว่าลุงทำกับหลานทำไม
คำถามคือลุงเนี่ยทำกับหลานทำไม
อายุแค่สามขวบน่ารักทำไปด้วยเหตุผลอะไร
ไม่พอใจอะไรหรือเขาทะเลาะกัน
คือคำถามที่ครอบครัวเนี่ยอยากจะรู้จากเขา
ณแตเขาบอกอย่างงี้หลังลุงพลโดนจับเนี่ย
ก็มีชาวเน็ตหลายคนเนี่ยส่งข้อความมาขอโทษณแตด้วยนะ
เพราะตอนนั้นน่ะทัวร์ไปลงที่นาง
ทัวร์ไปลงที่นาแตพอสมควรนะครับ
เพราะก่อนหน้านี้มีหลายคนกล่าวหาว่า
ณแตนั่นแหละเป็นคนฆ่าหลาน
ตอนนั้นเป็นคนร้ายอยากขอบคุณพบตร.
และคณะทำงานที่จับจับจับลุงพลได้เนี่ยนะครับ
ณแตก็โพสต์ภาพข่าวลุงพลโดนจับกลุ่มแล้วตัวเองให้สัมภาษณ์กับลงเฟซบุ๊ก
ท่ามกลางคนมาถล่มด่าลุงพลจำนวนมากเนี่ย

ไม่อยากให้พี่น้องซ้ำเติมกันเองนะฮะ
แล้วก็ไม่อยากให้พี่น้องเนี่ยซ้ำเติมกับคนอื่นคนนั้น
ไม่แปลกอย่างที่ พี่หลานอีกสองคนเขากำลังโตเป็นนุ่ม
อย่างพี่น้องเนี่ยก็ไม่ทิ้งกันยิ่งแสดงเห็นอุปนิสัยว่าเป็นอย่างไรนะฮะ
เขาว่าอย่างงั้น อันนี้คือทางนาแต
ณแตนี่คือแม่ของแม่แต่เป็นน้าน้าน้าน้าของชมพู่
น้าของชมพู่เป็นน้องของแม่เป็นน้าชาย
นี่นี่นี่คนนี้คนนี้นาแต
ณแตบ้านกกอกหนูนาฟาร์มเนี่ยนะตอนแรกก็ เป็นหนึ่งในคนที่อ่า มีเรื่องหนูนา
ถูกตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเป็นคนที่พาชมพู่ไปเสียชีวิตหรือเปล่า
แล้วก็มีคนก็ไปถล่มด่ากันเละเทะตอนแรกณแตก็โดน
ก็เรียกว่าบ้านนี้นะครับทั้งตัวแม่เลยเอ่ย
ตัวพ่อเอ่ยตัวนาแตตัวคนอื่นอีกหลายคนเนี่ยนะฮะ
ก็เรียกว่าโดนด่ากันเละเทะเลยว่าแบบไป
ไปกล่าวหาลุงพลแล้วก็เหมือนกับไปจริงพวกเขาเป็นคนทำเอง
ไม่เห็นจะร้องไห้สักนิดนึงผมอะเคยคุยกับแม่ของน้องชมพู่ครั้งแรกที่ไป
ไปกกอก ที่พี่ไปกกอกอะนะ ก็สัมภาษณ์แม่วันนั้นสัมภาษณ์ในรายการโหนกระแสนี่แหละก็ถามบอกว่า
แม่ผมคนก็สงสัยว่า ทำไมแม่ถึงไม่ร้องไห้เลย
คือสิ่งที่แม่ตอบมาคืออะไรแม่ตอบบอกว่า คุณหนุ่ม จากวันนั้น ที่เจอน้อง จนถึงวันนี้ เขาบอกเขาร้องไห้จนเขาไม่มีน้ำตาไหลแล้ว
เขาเหลือแค่วันนี้เขาจะต้องลุกขึ้นมาสู้ว่าใครเป็นคนทำลูกเขา ตอนนั้นคนก็ไปหาว่าแม่เป็นคนฆ่าจำได้ไหมพ่อแม่ เป็นคนฆ่า แล้วแล้วเขาบอกว่าทุกครั้งที่เขาสัมภาษณ์อะ
เขาต้องร้องไห้ทุกครั้งที่สัมภาษณ์เหรอ เออว่ะแต่ลุงพลร้องไหมเธอ เขาก็
ไม่ร้องเขาก็ร้องครั้งแรกที่เจอไงเออ ไม่เธอแล้วมีน้ำตาไหมฉัน

ด้วยนะครับ แจ้งไปเลย ตอนนี้พี่คิดว่ายังไงคะพี่ พี่มันคิดว่าจากสภาพศพนี่น้องน้องเป็นอะไรเสียชีวิตครับพี่ครับ ต้องมีคนลักพามาครับ ทำไมพี่ถึงคิดอย่างนั้น
พี่ มันมีมีมีคนหายจากหมู่บ้านคนหนึ่งแต่เขายังไม่วินิจฉัยว่าใช่หรือเปล่า
อืมคนที่หายจากหมู่บ้านนี่เป็นญาติหรือคนใกล้ชิดน้องไหมครับพี่ครับ
เป็นคนบ้านเดียวกันครับ อืมเขาเป็นชายอายุประมาณกี่ปีพี่
น่าจะประมาณสามสิบกว่าครับ เขาเขามีความสนิทสนมกับน้องยังไงบ้างพี่ นั่น
ลุงพลก็เหมือนกับดูสิตอนนั้นไม่มีตอนนั้นไม่มีคนสังเกตเหรอวะ
ชาวเน็ตทำไมจับผิดไม่ได้อะชาวเน็ตเก่งจะตายปกติ
คือเรื่องนี้มันเคยมีคนมาพูด จริงเหรอ?
คนเคยตั้งข้อสังเกตเสร็จแล้วตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ลุงพลเนี่ย
กลายเป็นบุคคลที่โด่งดังอะ คนก็จะแบบคือก็จะมีคนส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็คือไปเหมือนกับไปใครไปกล่าวหาลุงพลก็จะถูกด่าไงใช่เออ
อย่างผมเองเอามาออกสมมุติผมออกรายการอย่างเงี้ยนะ
ผมก็เอาภาพเนี้ยมาเปิดเปรียบเทียบกับภาพของของที่เคยมาสัมภาษณ์กับผมอะ
แล้วลุงพลก็พูดไม่เหมือนกันในแต่ละครั้งผมยังถูกด่าเลย
ฉันถามเธอตรงเธอรู้อยู่แล้วหรือเปล่าว่าลุงพลเป็นคนทำ

สักแป๊บนึงพี่หนุ่มเคยพูดว่าผมรู้แต่ว่าผมยังพูดอะไรไม่ได้
แล้วผมก็ยังไม่แน่ใจอันนี้สันนิษฐานจากตัวเอง
พี่หนุ่มเขาเคยพูดประโยคนี้ตั้งแต่แรกเลย
ใช่คือวันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ
วันนี้ลุงพลเองเนี่ยในเมื่อศาลยังไม่ได้ตัดสิน
ก็ยังถือเป็นผู้บริสุทธิ์นะ อ่าถูกป่ะไอ้ ยังไม่ได้
เราเราจะไปกล่าวหาว่ามันคงจะไม่ได้ต้องสารเท่านั้นที่เป็นผู้ตัดสิน
การที่เราพูดแบบนี้เหมือนกับเราไปตัดสินเขาแล้ว ให้ศาลตัดสิน
แต่ในมุมที่เราพูดเนี่ยเราเป็นการตั้งข้อสังเกต
ใช้คำว่าตั้งข้อสังเกตว่ามันเกิดอะไรขึ้น

มันมีเหตุผลจากอะไรการเชื่อมโยงของหลักฐานเป็นยังไง
รวมถึงภาษากายของลุงพลเนี่ยมันคืออะไร
ที่ลุงพลพูดออกมาแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยแล้วไม่เหมือนกัน
มันคืออะไรไม่ว่าจะเป็นการเรื่องของโทรศัพท์
ที่บอกว่าเมียโทรไปบอกบอกว่าชมพู่หายไป
ผมก็เลยรีบมาตามหาทั้งที่โทรศัพท์มีอยู่เครื่องเดียวทั้งบ้าน
อย่างนี้แล้วลุงพลเอาโทรศัพท์ที่ไหนรับล่ะ
รวมไปถึงเรื่องราวของการที่ไปรับพระก่อนหรือรับพระหลัง
ตอนที่ขึ้นไปแล้วไปบอกว่าเลยไม่รู้ทำลายต่างนานาอะไรอย่างเงี้ซึ่ง
ซึ่งพวกนี้มันถูกหักล้างได้หมด
แล้วก็ยังมีประเด็นเรื่องของความเชื่อมโยงเส้นผม

แล้วก็ยังมีอะไรอีกอะมีโอ้โหผมว่าก็
แต่วันนี้ตำรวจที่ไปคุยกับเธอเก่งรองแต้มใช่ไหม
เขาก็พูดเลยว่าแปลกตำรวจเขาสงสัยมานานแล้ว

ตำรวจเขาจับตามองตั้งแต่ลุงพลเนี่ย
เดินสายออกอากาศแล้วใช่ไหม

ได้ไหมว่าถ้าจำถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าความจำผมยังพอจะดีอยู่นะ
ลุงพลเนี่ยตกเป็นผู้ต้องสงสัยคนที่ห้าหรือหก
ตอนนั้นน่ะถ้าผมจำไม่ประมาณสักที่หกเนี่ยแหละ
เพราะเขาเริ่มมาแล้วหนึ่งสองสามสี่ใครพูดมาเขาลุงพลเนี่ยตกเป็นผู้ต้องหาคนที่หก
แต่ว่าก็แน่นอนวันนี้สุดท้ายก็คือตำรวจเองก็เก็บหลักฐานความเชื่อมโยงต่างๆนานา
ส่วนเรื่องของสำนวนเนี่ยจริงแล้วเนี่ยนะ มันไม่มีการน่าจะไม่มีการเปิดออกมา
จนกว่าจะขึ้นไปการเตรียมเตรียมพร้อมที่ศาล
แม้กระทั่งเมื่อวานตอนลุงพลขึ้นรถก็จะมีการชูสองน้องสองนิ้วกัน

เขาก็บอกบรรยากาศเปลี่ยนไปแล้วฮะไม่มีไม่มี

โดยกำหนดเวลาที่เยี่ยมคือจะเยี่ยมได้แปดถึงเก้าโมง
เที่ยงถึงบ่ายโมงแล้วก็สี่โมงเย็นถึงห้าโมงเย็น
และบุคคลเข้าเยี่ยมหรือนำอาหารสิ่งของมาให้

เนื่องจากสพกกตูมเนี่ยเป็นโรงพักขนาดเล็กฮะ
เจ้าหน้าที่จึงกั้นพื้นที่โดยรอบทางเข้าเนี่ย
ไม่ให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปในห้องขังบริเวณชั้นสองของโรงพักเนี่ยนะฮะ

ขณะเดียวกันวันนี้ความเคลื่อนไหวของนางสมพรลาโพ นะฮะหรือป้าแตนภรรยาของลุงพลเนี่ย
ก็เดินทางเข้ามาเยี่ยมสามีที่สพกกตูมโดยนำข้าวผัดกระเพราทะเลน้ำดื่ม
โอ้โหตายแล้วมีการรายงานเลยนะเมนูอาหารลุงพลนะครับ
กะเพราทะเลน้ำดื่มน้ำอัดลมกาแฟแปลงสีฟันยาของใช้ส่วนตัวเอามาให้ลุงพลนั่นแหละ
แตนเปิดเผยสั้นว่านอนหลับสบายดีแล้วก็ลุงพลก็หลับสบายดี
ไม่ได้มีความกังวลใจหรือเครียดอะไร
จากนี้ก็ปล่อยให้ทนายดำเนินการตามขั้นตอนตามกฎหมาย
ส่วนกรณีที่จะย้อนไทม์ไลน์ของลุงพลในช่วงที่รู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปนั้น
จากข้อมูลของตำรวจระบุว่าลุงพลรู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปตอนช่วงไปรับพระ
ซึ่งป้าแตนก็ยืนยันว่าลุงพลรู้ว่าน้องชมพู่หายไปจากตอนที่เจอกับป้าแตนที่หน้าบ้านป้าทอน
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ว่าโทรศัพท์ไปแจ้งลุงพลเพราะว่าที่บ้านมีโทรศัพท์แค่เครื่องเดียว
วันนี้ป้าแตนก็บอกอย่างนี้แล้วเขาก็ถามกันต่ออีก
ป้าแตนมีหลักฐานดีเอ็นองดีเอ็นเอนะ
แตนได้รู้เรื่องหลักฐานดีเอองดีเอ็นเอต่างหรือเปล่าที่พบเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเป็นของลุงพลแล้วก็หลักฐานที่มีเส้นผมหรือเส้นขนของน้องชมพู่ตกอยู่ในรถของลุงพล
ก็เป็นไปตามปกติที่น้องชมพู่เนี่ยเคยขึ้นรถกับลุงพลป้าแตนบ่อยครั้ง
ทุกครั้งที่ไปด้วยกันน้องชมพู่ก็อยู่บนรถ
ก็ไม่รู้ว่าขนหรือเส้นผมต่างของน้องชมพู่เนี่ยไปตกอยู่ในรถเวลาไหน
ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติที่ผมก็มีโอกาสตกได้เส้นคนก็มีโอกาสตกได้จะหล่นในรถส่วนตัว

แล้วก็บอกว่าในวันที่เจ้าหน้าที่มาตรวจค้นหลักฐานในรถน่ะ
ช่วงนั้นพวกตนไม่ได้รู้เรื่องกฎหมาย
แตนกับลุงพลก็บอกเขาไม่ได้เป็นคนที่รู้เรื่องกฎหมาย
เจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจทันทีแล้วก็เอาเอกสารให้เซ็น
ไม่ได้เป็นหมายค้นหรือแจ้งมาก่อนล่วงหน้า
เพราะว่าเราเป็นชาวบ้านไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายนะฮะ
แต่เจ้าหน้าที่อยู่ดีก็เข้ามาขอตรวจค้นทันที
ซึ่งตรงจุดนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องหรือเปล่า

ให้ทนายความเนี่ยนะครับดำเนินการตามกฎหมาย

เขาก็บอกว่าอีกหนึ่งกรณีที่คนพูดถึงกันเยอะ
คือกรณีที่แม่ของน้องชมพู่เนี่ยคัดค้านการประกันตัว

เขาจะไปคัดค้านการประกันตัวกับแม่ชมพู่

แต่เราก็พร้อมสู้เต็มที่แล้วเรายืนยันความบริสุทธิ์

เรามีหลักฐานที่จะต่อสู้ทุกอย่างกับข้อหาที่ตำรวจแจ้งมา
แล้วก็เรื่องการประกันตัวเนี่ยก็ให้ทนายดำเนินการ

รวมทั้งเงินสดไว้ประกันตัวไปที่เรียบร้อยแล้ว
อันนี้คือป้าแตนเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ

ก็คือมันก็เป็นเรื่องของการที่ต้องไปต่อสู้กันบนชั้นศาล

ตำรวจก็บอกตำรวจมีหลักฐานค่อนข้างจะรัดกลุ่ม

ความชัดเจนของตัวเองตัวเองนั้นเป็นผู้บริสุทธิ์

หรือแม้กระทั่งทนายตั้มเองที่มีคนส่งเข้ามาถาม
ทนายตั้มทำไมถึงแบบเออ

เป็นธรรมดาคืออาชีพของแต่ละคนมันก็มันก็จำเป็นที่ต้องทำ
ถูกป่ะฮะ คุณหมอก็ไม่สามารถเลือกรักษาได้ว่าอันนี้เป็นโจรกูไม่ผ่าตัดให้ ทนายเขาก็มีหน้าที่ของเขาในการที่เขาต้องแบบเออดูแลลูกความของเขา อืม
ต่อให้สุดท้ายลูกความของเขาจะผิดหรือผิดเขาก็ต้องต่อสู้บนชั้นศาล ถ้าผิดแล้วศาลเป็นผู้ตัดสินเอง ทนายก็มีหน้าที่ที่ต้องคอยแบบไปคอยดูแลลูกความตัวเองคอยต่อสู้แล้วก็มองในมุมของทางฝั่งของเอ่อเอ่อลูกความตัวเองมันก็เป็นอาชีพของเขาก็ไปว่าเขาก็ไม่ได้ อืม ถูก
เขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาเออคือทุกคนมีหน้าที่หมอก็มีหน้าที่รักษาคนไข้วันหนึ่งเป็นโจรถูกยิงมาจะต้องผ่าตัดไหมก็ต้องผ่าเพราะหมอทุกคนก็ต้องมีจรรยาบรรณในการทำหน้าที่ เหมือนกันหมดทนายตั้มก็เหมือนกันก็คืออย่าไปไปว่าเขาเลย
ก็ต้องก็ต้องก็ต้องเปิด อะนั่นก็มุมหนึ่ง เขาก็ต้องทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดถูกต้องป่ะ หน้าที่ทนายมันก็ต้องสู้
เข้าใจบางคนก็อาจจะรู้สึกแต่ว่าคือ ไม่ใช่เหรอทำไมยังจะช่วยอะไรอย่างนี้ไง เข้าใจ
เข้าใจแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันก็เป็นหน้าที่ไงมันก็เป็นหน้าที่ของเขาอะมันมันเป็นอาชีพอะมันเป็นอาชีพของเขาแหละก็มองไส้แบบนี้กันแล้วกัน
เหมือนเมื่อวานหนุ่มบอกฉันนั่งแหกขาอุ้ยไอ้เข้กับมโนบอกคุณแม่คุณแม่ต้องนั่งหุบขานะคะ อย่าให้พี่หนุ่มด่าเราได้อีกนะคะ
ก็จริงคุณติดนิสัยชอบนั่งแหกขาเหมือนอะไรมันค้ำคุณอยู่หรือเปล่ามันหนีบไม่ลง
โหหนุ่มถ้าสมมุติมันมีอะไรค้ำขนาดกูไม่เป็นกระเทยหรอกนึกออกป่ะกูคงเป็นผู้ชายแล้วล่ะอืม เอาเมโควิด
โควิดค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะกระทรวงสาธารณสุขก็รายงานสถานการณ์สำหรับในประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม สามพันแปดร้อยแปดสิบหก รายค่ะ
รายอยู่ระหว่างการรักษาตัวค่ะ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด รายแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสามสิบเก้ารายนะคะ

ใส่ท่อช่วยหายใจอีก๓๗๓รายซึ่งยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสมก็อยู่ที่๑๑๔๖รายค่ะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็มีมีแบบข่าวออกมามากมายว่าห้างสรรพสินค้าในย่านลาดพร้าวเป็นห้างไหนก็ไม่รู้มีคัสเตอร์โพลออกมามีคนติดเชื้อก็กลายเป็นว่าตีกันไปต่างนานาว่าเป็นเซ็นทรัลหรือเปล่านะเป็นยู
ต่อมาค่ะทางสบคในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินก็เปิดเผยบอกว่ามีการสอบถามกันเข้ามาจริง
คลัสเตอร์ห้างดังลาดพร้าวเนี่ยคือที่ไหน
ดังนั้นก็ไม่ต้องตีกันไปใช่ ห้างดังมันก็ คนก็ไปตีความ
เลยตรงนั้น พี่ถามนิดนึงดิพอดีมีน้องคนหนึ่งน้องแมวอมตะเขาส่งว่าพี่หนุ่มช่องไทยรัฐจะโดนแฮ็กไหมอมรินทร์โดนแฮ็กแล้วกรี๊ด
โดนแฮ็กคืออะไร ไม่รู้อะในในแฟนเพจอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ อ๋อเฟซบุ๊ก
ถึงเฟซบุ๊คเลยครับน้องแมวอมตะช่วยบอกพี่หน่อย
อันนี้เขาบอกว่าคุณพจนีดีสมก็บอกว่าไม่ใช่เออ เขาบอกว่าเออจริงๆเข้าใจหน้าที่ทนายตั้มนะคะเนี่ยแต่ถ้าทางคำพูดที่ให้
สัมภาษณ์ช่วงนี้เหมือนกับดูกิริยาแบบดูรุนแรงมันค่อยน่ารัก
วันนี้ภาพที่เราให้ดูตั้งแต่ต้น
เหมือนนี่ไงคุณเอ๋บอกว่าเมื่อกี้คุณหนุ่มบอกว่า
ตำรวจเปิดเผย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ที่พี่หนุ่มรู้คือ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าคะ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
แม่เออมีคนถามเรื่องเนี่ยค่ะราชวิทยาลัยจุฬาพรตกลงเรื่องวัคซีนไหมคะแม่
สรุปว่าวันนี้ก็เป็นข่าวที่ประเด็นที่จะต้องคนพูดกันเยอะพอสมควรนะฮะ
คือวันนี้ราชวิทยาลัยจุฬาพรก็ได้มีการประกาศ
อย่าตกใจเอาอย่างนี้ได้คุยกันแล้วคือ
คนที่ฉีดเข็มหนึ่งคุณสามารถไปฉีดเข็มสองได้

แต่จริงแล้วราชวิทยาลัยจุฬาพรเนี่ยเขาปิดลงทะเบียน
เขาปิดลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ประกาศว่าจะเอาซิโนฟาร์มมา
เพราะว่ามันล้นคือเท่าที่คุยเนี่ยคือมันมีคนค้างอยู่ประมาณที่ยังไม่ได้ฉีดเนี่ย
ที่ลงทะเบียนไว้แล้วเนี่ยประมาณสี่แสนคน

แต่ซิโนฟาร์มนี้ยังไงก็ต้องซื้อ
ซิโนฟาร์มยังไงคืออย่างเช่นกัญชัยจะไปฉีดสองเข็มอย่างนี้ได้ไหมไม่ได้
กัญชัยก็ต้องให้ดีวันดีคืนของกัญชัยซื้อพันเข็ม

แม่มีสิทธิ์ตกใจกับพี่หนุ่มนะเพราะแม่สิบกว่าตัว

มดดำมดดำเป็นบ้ามดดำรับพรีเซนเตอร์ทิ้งสิบตัวอย่างนี้

แม่ไม่มีสิทธิ์ตกใจใครนะตอนนี้ ไม่เหนื่อย

อันนี้ไม่ได้นะฮะไม่น้ำยาถูพื้นพี่อยากเอาเหรอ

แล้วในโฆษณาเคยต้องมาถูหน้าตัวเองเหรอ ไม่มีสิ
เหมือนเหมือนเออไม่ต้องบอกเดี๋ยวก่อน

อย่างนั้นโดนแฮ็กได้ กัญชัยฟัง กูจะจบจะฟัง อะไรตกใจ
คือคนที่ไปฉีดเข็มแรกคุณฉีดได้เขาก็จะบอกว่า

ใช่เขาให้ลงทะเบียนสุดท้ายคือวันนั้น
ณวันนี้ราชวิทยาลัยจุฬาพรขอโทษประชาชนที่ลงทะเบียน
ไว้แต่ไม่ได้ฉีดวัคซีนเข็มแรกเนี่ย

ประกาศปิดบริการฉีดวัคซีนเข็มแรก
เหตุไม่ได้รับวัคซีนจัดสรรจากรัฐบาล

คนที่ได้ฉีดเข็มที่หนึ่งแล้ว

รู้สึกถ้ามันจำไม่ผิดประมาณสี่แสนคน

คือคุณก็ต้องไปดูที่อื่นว่าจะฉีดที่ไหน

นะฮะ อะโอเคนี่คุณมดดำล่าสุดเนี่ยน้องชำมะเลียงก็ส่งมาแล้ว
เขาบอกว่าช่องของเอ่ออมรินเนี่ยก็โดนแฮ็กแล้ว
คือเป็นเหมือนกับที่ของบี้เดอะสกาเคยโดนเป็นแบบนี้
มันเอาเยอะเยอะเนาะเธอ อันนี้สิบเท่าไหร่สิบสองป่ะ นี่เท่าไหร่เนี่ย
สิบสองใช่ไหมสิบสองล้านสิบสองล้านเก้าแสนคนอะดูดิ
โดนเอาไปเหรอ เออน้องชำมะเลียงนี่ตาเหลือกใช่ไหม ตาเหลือก
อันนี้บอกว่าผ้าอนามัยคุณมดดำรับไหมคะ อุ้ย ผมไม่มี ไม่มีมดลูก
มีป่ะนี้ไม่รับอะไรนะไม่รับนะหนุ่มฉันสัญญาฉันจะไม่รับอะไรอีกแล้ว
แม่ แม่ พูดอย่างนี้แม่พูดอย่างนี้ตั้งแต่ตอนที่หนูไปเนี่ยเมษายนแม่พูดอย่างเงี้ยฉัน เฮ้ย จริงประกาศเลยเอา
ฉันไม่รับอะไรแล้วแองจี้ฉันพอละฉันพอละหลังจากนั้นกลับบ้านไปเมษาแล้วแหละ
รับทุกอาทิตย์ แล้วคุณแม่ทำอะไรอยู่เนี่ยอ๋อเสาร์อาทิตย์จะถ่ายโฆษณาว่ะ
ไม่พักไม่ผ่อนเลยอะงงพี่หนุ่ม แองจี้พอ
พี่หนุ่มเขารับพรีเซนเตอร์เฉพาะตัวที่เขาใช้จริงนะ เออ ฉันก็ใช้จริงทุกตัว เสียงสูงเลย จริงหรือเปล่า

ทุกตัว ฉันก็ใช้ให้ยายหยวนถูบ้าน น้ำยาถูพื้นลองมากินดูยัง
ถูบ้านใช่ไหม คุณคุณอุ๋ยภาคภูมิส่งมาแล้วนะ บอกว่าเอ่อ เออ ว่า
ของไทยรัฐยังปกติดีอยู่ อ่ายังไม่มีใครเข้าไปแฮ็กนะครับ นะครับ
เอาอดีตพระเอกเอาไหม หนุ่มพอผมพูดแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวเข้าเลย
อดีตพระเอกจะเอามาไม่เอาจะได้เบรก คือพนาศูนย์หรือสตา เอาคุณพูดไปเลย

ไม่รู้เขาเป็นอดีตพระเอกละครแล้วก็นายแบบ

อะก็ดูรูปมาส่งรูปมาถ้างั้นฉันตอบไม่รู้เหมือนกัน

อย่าทำตาโตสิเราเนี่ย

เรานี่อ่านข่าวไม่ออกอ้าปากค้างขนาดนั้นเลยเหรอ

นั่นไงนั่นไงนั่นไง

ต้องช่วยเขาต้องช่วยเขา เออ
จริงเลยนะ เขาก็บอกว่าวันนี้ตำรวจอะผู้กำกับสภบางศรีเมืองเนี่ยนะฮะหลังจากที่ถูกเขาถูกหลอก
เขาโดนหลอกเรื่องอะไร เขาถูกแก๊งหลอกขายถุงมือแพทย์เนี่ยพาพวกบุกลงขึ้นโรงพักนะครับ
พูดจากข่มขู่ต่อหน้าร้อยเวรเลยล่ะ คือภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถจับภาพได้นะครับ
โดยหญิงวัยกลางคนเนี่ยเดินเข้ามาพร้อมกับผู้ชายแล้วก็ต่อว่าดาราหนุ่มก่อนที่แฟนสาวที่นั่งโอ้ยมีแฟนแล้วนะ อยู่จะเดินมาห้ามปราม
ก็คือแฟนเขาก็มาห้ามปรามเนี่ยแหละคุณดูนะครับต่อมามีชายอีกสองคนเดินเข้ามาสมทบเนี่ย
ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องเข้ามาห้ามนะครับแล้วก็เชิญออกจากห้องสอบสวนอยู่หลายครั้ง
แต่หญิงคนดังกล่าวเนี่ยไม่ยอมออกพร้อมกับหยิบโทรศัพท์มือถือเนี่ยแน่นอนขึ้นมาถ่ายคลิป
เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ดารานุ่มขนาดที่เขาแบบว่ามีการพูดคุยกันเนี่ย เออ
โดยก่อนที่จะแยกย้ายกันไปทางผู้ชายก็สวมหมวกใส่เสื้อสีส้มเนี่ย
หนุ่มดูเขาทำท่านี่นี่ ทำท่าปาดคออย่างนั้นเห็นไหม เห็นไหมล่ะปาดคอแล้วเดินไปเลย
แล้วก็พูดข่มขู่ต่อหน้าพนักงานสอบสวนครับ
ซึ่งในวันดังกล่าวเนี่ยนายพนาศูนย์พร้อมแฟนสาวก็ได้ให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนในกรณีที่เป็นพยานให้กับผู้เสียหาย
ที่สั่งซื้อถุงมือแพทย์จากนายเทพโดยดารานุ่มเนี่ยเขาเป็นคนประสานให้ผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนประสานให้
โดยโอนเงินไปแล้วนะหกล้านบาทหกล้านบาทแต่สุดท้ายไม่มีของตามที่อ้างครับ
นายพนาศูนย์เปิดเผยว่าเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากการซื้อขายถุงมือทางการแพทย์ห้าสิบล้านแพ็ค
แล้วปรากฏว่ามันก็เกิดการช่อกงกันซึ่งวันที่เข้ามาที่โรงพักเนี่ยทางคู่กรณี
ได้เข้ามาข่มขู่พร้อมกับชี้หน้าด่าว่าตายแน่ นะฮะตกใจ สิบเอ็ดโมงไม่ได้อ่าน ตกใจ
อ่านแล้ว แต่ตกใจ ตกใจรอบสอง เออ ตกใจทำไม เออบางทีคนเรามันตกใจบ่อยๆมันก็ไม่ไหวนะหนุ่มนะ
นะฮะก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ตนลำบาก
แล้วก็สินค้าที่สั่งไปก็จะนำมาขายเพื่อเลี้ยงชีพจึงอยากฝากถึงคนที่กำลังกระทำออกมาชี้แจงความจริงนะครับ
อย่ามาข่มขู่กันเลยสำหรับนายพนาศูนย์เนี่ยเขาเคยเล่นละครเรื่องมนนคราชยอพระกิน
คือหัตถากองพิพบรับบทเป็นพระเอกในเรื่องไฟแค้น
นี่ไงเห็นไหมล่ะอ๋อเมื่อกี้มีคนส่งมาบอกเลยนะว่า คือตำรวจเขาเปิดเรื่องนางทาสอยู่เมื่อกี้
โอ้โห ตาไวมากสุดยอดเลยอะ นางก็เก่งนะ
ชาวเน็ตเขารู้หมดพี่หนุ่ม เออชาวเน็ตที่เก่งมากเลยอืมอืมเอ้าพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้า
ทัวร์ลงสาวอัดคลิปติ๊กต๊อกอ้างเจ้าหน้าที่จราจรลดค่าปรับให้เพราะเห็นหน้าอกตัวเอง

หนูหมุนตัวสวยที่แต่งตัวมาวันนี้
หนูแต่งตัวอย่างนี้มาทำรายการได้ยังไงลูก
ดูสิ หนูอยู่ในมุมมืดด้วย
หนูเอาความมั่นจากไหนแต่งตัวอย่างนี้มาทำรายการ

เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าตอนตอนเอาขึ้นนี่กูเห็นเบอร์จังเลยเพราะไอ้นู้นโอ้โห
กลายเป็นเรื่องที่วันนี้มีคนพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องนะฮะ
เขาเผยแพร่คลิปของหญิงสาวรายหนึ่ง
พร้อมระบุว่าตำรวจจราจรโคราชแยกหัวเลปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็มีความเมตตาในการลดค่าปรับฮะ
แต่พวกคุณเนี่ยกลับมาอัดคลิปบอกว่า
เพราะเห็นหน้าอกเลยคืนเงินให้ว่ะนางว่าอย่างนั้น
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยนางขับรถแล้วก็ไปจอดในที่ห้ามจอด

จนตำรวจเนี่ยจนเจ้าหน้าที่เขาเรียกมาปรับ
แต่เขามีความเห็นใจเพราะนางไม่ใช่คนในพื้นที่
เขาก็จึงลดค่าปรับให้นะฮะส่วนหนึ่ง
ตำรวจขี่ตามป้อมมาคืนให้นางสี่สิบบาท

เพราะตำรวจบอกว่าเห็นหน้าอกนางว่ะ
หลังจากโพสต์ดังกล่าวเนี่ยถูกเผยแพร่ออกไปปุ๊บ

โดยส่วนใหญ่เนี่ยมองว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม

คือตำรวจเขาอุตส่าห์เห็นว่าไม่ใช่คนในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ย
เขาก็คงจะปรับพอสมควรแต่แบบว่า

ไง ฟังเสียงหน่อยไหม อะมา

เขาเห็นนมกูเขาเลยคืนเงินกูมาครึ่งหนึ่ง ถ้าไม่เห็นนมมันก็คือไม่คืนเงิน เออตรง ใช่

มึงไม่ขอตังค่าข้าวมาด้วยวะ

ไม่แต่คือเขาเห็นคนบางทีตำรวจดีมีเยอะมากนะ
เขากลัวแบบน้องเอาไปกินข้าวก็ได้หรืออย่างนี้
เออ เห็นนมก็คือ ดูดิจากเนี้ย
จากความปรารถนาดีอาจจะเป็นความปรารถนาดีจริงที่แบบว่าเขาเอามาคืนให้
เพราะเห็นคนเป็นไม่ใช่คนในพื้นที่กลายเป็นแบบว่า
เป็นเรื่องตลกคนเขาก็เลยมีการวิภาควิจารณ์เรื่องนี้กันเยอะพอสมควรวันนี้
มันก็ไม่ดีเนอะ

ค่าอะไรแปดสิบบาท ก็ค่าปรับตำรวจคิดปั๊บค่าปรับแปดสิบบาทนะเพราะพ่อ
แสดงว่าตำรวจก็เก็บค่าปรับแค่แปดสิบบาทหรือเปล่า ปุ๊บผู้หญิงก็เลยบอกอ๋อเขาเห็นนมกู
เขาก็เลยคืนมาครึ่งหนึ่งเขาว่างั้น เนาะ เสื้อนี่สวยสวยนะวิบวับวิบวับ
จริงดูดิ วิบวับวิบวับ เป็นสไตล์ หนุ่ม เมย์อ่านข่าวดีกว่าเบื่อหนุ่ม
พร้อมกับระบุข้อความบอกว่า เอ้ยเหมือนทำตกพื้น แล้วก็โกยๆเข้ากล่องหรือเปล่า รับผิดชอบแค่ให้โค้ดส่วนลดฐานจะจัดการ
คุณผู้ชมลองดูภาพนี่ อาหารก็ใส่กล่องมานะคะ
คือเขาบอกว่าแต่ถ้ามันตกแล้วเก็บจริงเนี่ยเพื่อไม่ให้กระทบตัวเอง
เข้าเนื้อตัวเองมันคงจะแย่มากไม่คำนึงถึงผู้บริโภค
ตอนแรกกินแล้วรู้สึกมีเศษทรายเขาบอกมันมีเศษทรายไง
คุยดูคือมันสกปรกมากเขาบอกว่าเขารับไม่ได้จริงกับเรื่องนี้นะคะ
หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปปุ๊บก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันมากมายเลยทีเดียวค่ะ
ส่วนใหญ่มองว่าต่อให้ทำตกพื้นจริงเนี่ยก็ไม่ควรเอามาให้ลูกค้าทาน
ก็ควรจะบอกลูกค้า คือมันเลอะด้วยมันมีเศษมันมีเศษอืม
สภาพพอเอามาถึงปุ๊บมันเหมือนแบบ เหมือนตกมาแล้วหรือโกยขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะฮะอึ้งเด็กหญิงวัยสิบสองกับเด็กชายวัยสิบเอ็ด
ดวนปืนกับตำรวจนานสามสิบนาทีเฮ้ยอะไรวะจริงเหรอ
สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็รายงานนะครับว่า
ไปเกิดเหตุเนี่ยนะฮะเด็กหญิงอายุสิบสี่ปีครับกับเด็กชายอายุสิบสองปี
ค่ะ ก่อเหตุนะครับบุกรุกไปขโมยปืนแล้วก็ยิงเจ้าหน้าที่เลียนแบบเกมชื่อดัง
โดยเด็กหญิงเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยครับเกิดขึ้นวันที่หนึ่งพฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
โดยเด็กทั้งสองคนครับหนีออกจากบ้านพักฉุกเฉินแล้วก็บุกรุกนะฮะ
เข้าไปในบ้านหลังหนึ่งขณะเจ้าของบ้านนี้ไม่อยู่แล้วก็ไปขโมยเอาอาวุธปืนนะฮะ
แต่ในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังอยู่ในบ้านเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาถึง
แล้วก็ประกาศบอกให้มอบตัว แต่ปรากฏว่าทั้งคู่เนี่ยนะฮะกลับยิงปืนใส่นะครับ
ยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่ที่พยายามจะเข้าไปเจรจานะครับ
เป็นระยะเวลาประมาณสักสามสิบนาที
กระทั่งเด็กหญิงนั้นออกมาจากโรงรถนะฮะแล้วก็เล็งปืนไปที่เจ้าหน้าที่
ทำให้เจ้าหน้าที่นะครับต้องยิงกลับไป
จนเด็กหญิงเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสส่วนเด็กชายไม่ได้รับบาดเจ็บและเข้ามอบตัวนะครับ
เพื่อจะฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเหมือนกับในเกมผมเล่นเกมมา เกม
ผมก็ต้องเอาปืนเนี่ยมายิงตำรวจเหมือนในเกมว่าอย่างนั้นนะครับ
เพื่อลดความรุนแรงและไม่มีทางเลือกอื่นจริงๆนอกจากต้องยิงตอบโต้
ซึ่งเด็กทั้งสองนะฮะถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าและลักทรัพย์ด้วยอาวุธนะครับ
หลังถูกจับกุมโทษฐานลอบจุดไฟเผาที่ดินหลายแห่ง

เคยทำเหตุการณ์ คือเขาเคย เขาเคยทำอย่างนี้ตามเกมไง
ในบ้านพัก ก็ยังไม่โดนอะไรอะก็ยังไม่สิบแปด
นี่คือมีเพื่อนบ้านคนที่อยู่แถวนั้นเขาเห็นว่า
เด็กสองคนไปทุบกระจกบ้านเขาแล้วเข้าไป
พอเห็นเหตุการณ์ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจไป

แล้วก็ยิงกันเจ้าหน้าที่ตำรวจก็หลบหลังต้นไม้
สุดท้ายก็ต้องยิงไปเพราะว่าเขายิงสวนออกมาอะไรอย่างนี้
งั้นไม่จบพอเด็กผู้ชายเขาเห็นว่าเด็กผู้หญิงถูกยิงป่
ตัวเองก็เลยยอมมอบตัวให้กับเจ้าหน้าที่
ใน ทวิตเตอร์ทำไมส่งอันนี้มาเยอะจังเลย

ไปดูไม่รู้ส่งมาเต็มไปหมดเลย เรามีไหม
แท่นเป็นเจ้าแม่ใบ้เลขเด็ดตอนนี้หลายคนพูดถึงกันหมดเลย

เฮ้ยแม่น้ำหนึ่งแม่น้ำหนึ่ง
เขาบอกแม้กระทั่งเวลาที่จุดทูปทุกวันนี้ทูปมันจะมีขายแบบว่าที่มีเลขอะ
มาแรงที่สุดเลยล่ะในช่วงวันที่สลากกินแบ่งรัฐบาลออกเนี่ยนะฮะ
สำหรับแม่น้ำหนึ่งทำเอาทุกคนถึงกับนั่งไม่ติด
ทุกครั้งที่เจ้าตัวออกมาไลฟ์สดแจกแจกเลขเนี่ย
ล่าสุดไอ้การเอากับเขาด้วยคุณสงการเตชะนรงค์
ได้โพสต์รูปภาพคู่กับแม่น้ำหนึ่งพร้อมระบุข้อความว่า
การบ้าเนอะคุณแม่น้ำหนึ่งอาจารย์สายวิทย์คณิตผมครับ
ไลฟ์ถึงแล้วอาจารย์จะบอกโพยข้อสอบสุดคูณ
ยกกำลังปิดภาคเรียนให้ครับแต่ถ้าส่งมาด้วยเดี๋ยวอาจารย์ใจดี
เฉลยข้อสอบกลางภาคแถมให้ด้วยเลขงานนี้เอาเสี่ยงก็ไหนเลข
มีเลขอะไรอะ เลขอะไร ไหนอะไหนอะ หกเจ็ดสามเนี่ยเหรอ นี่ ไหน
หกเจ็ดสามก็ต้องรออีกตั้งหลายวัน แม่น้ำหนึ่ง นี่ เออแต่แม่น้ำหนึ่งนี่
เขาดังมาก ดังมากหนุ่มเธอเอามาสัมภาษณ์สิ แปดงวดแล้ว
ดังมากนะ เจ้ามือตามอยู่นะ เธอเอามาสัมภาษณ์สิ ทำไมอะ ก็เนี่ยพอเลขอะไรออกก็
เป็นกระแสฮือฮาเลยพี่อืมแม่น้ำหนึ่งนี่เขาเขาบอกมาเลขนี้เลยนะ
ใช่ เลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวอะไรแบบอย่างเงี้ยหกเจ็ดสาม
วันที่สิบหกเดือนหกนะคะก็เดี๋ยวรอดูว่าวันที่สิบหกนี้
แม่น้ำหนึ่งจะยังไงเลขนี้นะ อะ สรุปต้องไปตามอ่านเจ๊มอยไหมพี่ อืม อืมอืม
ต้องไปอ่านเจ๊มอยที่ตอนนี้เราอ่านไม่ได้ อ่านเองนะให้เราไปอ่านเอาเอง
ไปหาอ่านเอาเองนะฮะเราขออนุญาตไม่ ยังยังขออนุญาตพักพักพูดเรื่องนี้ไปก่อน
เพราะว่ามันมีโนติสยื่นกันมา อ่ามีโนติสยื่นกันมาว่าอย่าไปพูดถึงเรื่องเขา โอ้ส่งโนติสเลย
อะไรอย่างเงี้ย ไปณเดชน์ดีกว่าค่ะ ไปพี่ณเดชน์ดีกว่า
คนนี้เราพูดถึงได้พี่ณเดชน์เต้นม่วนเหลือเกิน คือเรียกว่า ละคร อืมอืม รอก่อนรอก่อน
ละครละครเออนะจ้ะมนรักน้องผักขยงค่ะบอกเลยว่าเข้มข้นขึ้นมาทุกที
ก็มาพูดคุยกันก่อนที่ละครจะจบและแน่นอนก่อนเริ่มรายการก็ต้องมีการเต้นซะนิดนึงนี่
ซึ่งบักเขียวก็จัดหนักจัดเต็มจริงค่ะ
พ่อกางขาเมื่อกี้เนี่ยแควกนะคะ
สุดท้ายโป๊ะแตกกลางกองเรียกเสียงฮือฮาได้ไม่น้อยทีเดียว

โอ้ไม่ใช่แค่เสียงแม่เป็นภาพเลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขออนุญาตนิดนึงนะ น้องสายลมที่พัดเป็นวงกลมนะ นางส่งเข้ามานะ
เมื่อกี้จริงเหรอเขาบอกว่าอ่านข่าวพี่สงกรานต์ทำไมเอารูปลุงพลมาลงคะ คืออะไรวะ อีบ้า ไอ้การ ไอ้ การ รูปพี่สงกรานต์ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้เห็นไอ จีพี่สงกรานต์อยู่ไม่นี่นางส

คุณสงการก็นางเขียนว่าลุงพล

เพราะว่าการมันตัดผมเป็นข้าราชการ

แตนเลยกูไม่ใช่ ป้าแตน ไอการโทรมาด่ากรรชัยเลย

ไงนวงอะเหรอ เออ คนที่คุณชอบโทรไปหาเขา

เห็นคุณบุ๋มประนัดดาให้สัมภาษณ์ถึงคุณหนุ่มคุณหนุ่มว่ายังไงครับ

ที่ว่าจะให้ผมไปเป็นพยานใช่ไหม

ว่างใช่ไหมเดี๋ยวพี่ขอคิวถ่ายรายการหน่อย ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไปให้ไม่คืออันนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวไปขึ้นให้ เจียดเวลาไปให้เนาะไหนที่ไปต้องไปได้

ได้ได้ได้เดี๋ยวมาพยานให้ได้ครับ
เชิญโทรมาบอกก็ได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาล

คนนู้นคนนี้ไม่เคยหันกลับมาสนใจอะไรใจดีสักอย่าง

พี่มดเขาจะอิ่มเดี๋ยวเขาจะอิ่มต่อนะคะ

เวย์ตั้งใจบริจักษ์พลาสมาหลังหายโควิด

คือทางคุณเวย์เนี่ยนะครับไปบริจาคเลือดแล้วก็พลาสมา

ค่าเลือดนั้นต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนิดหน่อย

กระตุ้นภูมิคุ้มกันสามารถฉีดได้หลังหายป่วยสามเดือน

ทั้งที่หายเป็นปกติแล้วหนึ่งเดือนเต็ม
อยากให้ทุกคนรักษาเนื้อรักษาตัวกันดี
นี่แหละฮะก็คืออย่างที่เป็นไปตามที่คุณหมอเขาบอกเลยนะครับ

ก็จะมีเชื้อตายที่อยู่ในร่างกาย
เชื้อเหล่านี้มันก็เหมือนกับที่เราฉีดวัคซีนอ่า

ถูกไหมฮะแต่ทีนี้ประมาณสักหกเดือนเนี่ยแหละครับ

แต่ของคุณเวย์เนี่ยนะฮะคือผ่านมาแค่สามเดือน

ก็คือจำเป็นต้องไปฉีดวัคซีน

เลยไม่ได้บริจาคพลาสมา เลยอุตส่าห์ ตั้งใจไป นั่นแหละนะ

ใครคุณหมายถึงใครรถเมย์หรือมดดำ

ทั้งสองอัน ทั้งสองตัวเลย เราไม่ได้ดูเหรอตอนเข้ามา

มีเท่าไหร่นิดหน่อยจ้างมาฉันก็รับ

จริงฉันมันไม่ได้ดังขนาดนั้น

ฉันน่ะอิ่มอย่างหนุ่มน่ะจุก
นึกออกป่ะ หนุ่มนี่คือชูชกอะ
มีหน้าเลยต้องมียาอะไรของพี่
ใช่เหรอ ไม่ได้อย่างมดดำนี่เขาจ้างมดดำ นี่ไง
อีเจี๊ยบเรียบด่วนดูรายการเราอยู่นะ
เขาเขียนในทวิตเตอร์นะเวลามดดำอ่านข่าว

ฟุตบอลโลก ฟุตบอลโลกไทยพบอินโดนีเซีย

ร่วมส่งใจเชียร์ผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะฮะ

ประเดิมเกมแรกนะฮะไทยพบอินโดนีเซียนะครับ

ร่วมฝ่าสมรภูมิบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ไปด้วยกันนะครับ
รอเชียร์เลยนะคะคืนนี้

ใช่พี่ดีดมากวันนี้ ถ้าวันไหนพี่หนุ่มพูดเยอะไปเรื่อย
แสดงว่าวันนั้นนอนมาดีมากนอนมาเต็มที่เลย

แล้วพวกเราจะมีความสุขกันครับสวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ
โอเค